เรื่องของการงดใช้ถุงพลาสติก
ห้างสรรพสินค้าตามร้านค้า
นี่เขาบอกว่าบางห้างนะมีโปรแบบนี้

ถ้าคุณปฏิเสธที่จะรับถุงพลาสติกกลับไปด้วย
ใช่ดิฉันทำประจำเลยเตรียมถุงผ้ามาไปช็อป
ของก็เอาใส่ถุงผ้าของเรานี่แหละ
ดีนะฮะช่วยกันลดหน่อยนะครับเพราะว่า
ชาวเมืองสร้างขยะวันละ สาม กิโลกรัมต่อคนนะจ๊ะ

เมื่อวานนี้นะครับในส่วนของผู้มนวยการ

พอสุวิทย์โรจนวานิส

กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหาบรือถึงการออกมาตรการจูงใจในการลด
หรือเลิกการใช้บรรจุพันธุ์พลาสติกกลองโฟม
วัสดุที่ไม่สามารถย่อยสลายได้
เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะพลาสติกในประเทศไทย

บางครั้งขยะพลาสติกต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการย่อยสลาย

ในสังคมทุกคนนะครับก็ช่วยกันหน่อย
เพราะว่าปริมาณขยะพลาสติกในประเทศ
ก็ก่อให้เกิดภาวะประเทศร้อนภาวะโลกร้อนตามมานะครับ
โดยขณะนี้สสคอยู่ระหว่างการจัดทำมาตรการ
เพื่อเสนอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นำไปพิจารณาร่วมกับหน่วยงานอื่นด้วยนะครับ
โดยกระทรวงการคลังได้เสนอให้กระทรวงทรัพย์พิจารณา
เรียกเก็บเงินการขอใช้ถุงพลาสติกจากลูกค้าคุณ

เรียกเลย หนึ่ง บาทค่ะ

ซึ่งถือว่าเป็นแนวทางเดียวกับประเทศที่พัฒนาแล้ว
อย่างสภาพยุโรปเขาญี่ปุ่นเขา
ลูกค้าจะต้องเสียเงินซื้อถุงพลาสติกเพิ่ม
หากลูกค้าต้องการใช้ใส่ของที่ซื้อมา

ก็เพื่อต้องการกระตุ้นให้ประชาชน
ลดใช้ถุงพลาสติกด้วยการเตรียมตะกร้า
เตรียมกระเป๋าเตรียมถุงผ้า
ไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้านะครับ
โดยหากมีการใช้มาตรการนี้จริง
ก็จะสามารถลดปริมาณขยะพลาสติกในประเทศไทยได้มากเลยนะครับ

จากร้านค้าต่างจากห้างสรรพสินค้าต่าง
ถือว่าเป็นสัดส่วนในการใช้พลาสติก
มากที่สุดของประเทศไทยนะครับ
แต่มาตรการนี้ยังต้องรอการพิจารณา
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ขณะเดียวกันก็อาจจะไม่ได้รับการสนับสนุน
จากบรรดาผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้านะครับซุปเปอร์มาร์เก็ต
เพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อยอดการทำธุรกิจของตัวเอง

เคยชินกับการใช้ถุงพลาสติกฟรี
ก็อาจจะถูกลูกค้าไม่พอใจลูกค้าตำหนิติเตียนต่อว่าบ้าง
หรือว่าลูกค้าไปซื้อร้านอื่น

ต้องรอนะฮะในส่วนของกระทรวงทรัพย์พิจารณา

ผมก็ไปตามร้านเซเว่นร้านสะดวกซื้อ
บางทีเราก็บอกไม่เอาถุง
ก็ยอมนะยอมหอบสินค้าออกมาเลย
หลังก็เป็นอย่างนั้นผมก็พกย่ามทุกวันนี้นะครับ

ไม่แต่ว่าดิฉันว่าถ้าเกิดอีกหน่อยนะ
ผู้ประกอบการทุกรายคิดไปในแนวทางเดียวกัน
คือไม่ให้ถุงแบบนี้คนก็จะปรับได้เอง
เพราะอย่างเมืองนอกเขานี่ทุกคนประชากรพลเมืองของเขา
คือเอาถุงย่ามไปเอาถุงผ้าไป

บางทีเราไปอยู่เมืองนอกนะเราซื้อของ
ปีนะครับพลาสติกนะครับอยู่บนโลกใบนี้นะครับช่วยกันนะครับรณรงค์
ให้พลาสติกหายไปจากประเทศไทย
เอาแบบไม่ทำอะไรสักอย่างไม่ได้ก็ต้องทำทุกอย่างมันต้องหยิบจิตอาสา
เราต้องลดปริมาณหน่อยเพราะเราสร้างขยะคนละสามกิโลกรัม